ละแก้วนะจ๊ะเพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาเจอคุณผู้ชมในวันดื่มนมโลก
ขอร้องเถอะค่ะแม้ว่าคุณจะอายุมากแล้วก็ยังต้องดื่มนมกันอยู่นะคะ
เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงโดยเฉพาะช่วงนี้ฝนตก
เราต้องรักษาสุขภาพด้วยอาหารการกินค่ะ
ก็เนี่ยลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะยังคงมีกำลังแรงพัดพาเอาความชื้นจากทะเลอันดามันขึ้นไปเป็นฝน
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันช่วงนี้ยังคงฝนตกชุกนะคะ
เกือบทั้งภาคค่ะคุณผู้ชม
แล้วพอพูดถึงเอ๊ะฝนที่เกิดขึ้นมันไปเกี่ยวกับพายุมาวงมาวาไหม
ให้ดูกันทุกวันเลยพายุมาวาเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมนี่แหละค่ะ
อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะทางตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์
เขาขยับตัวขึ้นไปด้านบนเรื่อยนะคะ
เขาไม่ได้มีผลโดยตรงกับฝนในพื้นที่ประเทศไทย
คุณผู้ชมคะช่วงเช้าแบบนี้เห็นไหม
แทบจะไม่มีฝนเลยฝนก่อตัวในพื้นที่ทะเลทั้งนั้นเลยนะคะ
อ่าวไทยและอันดามันแต่ว่าหลังจากนั้นช่วงบ่ายค่ะ
ฝนมาแล้วนะคะและเป็นพื้นที่รับลมทั้งหมด
ก็คือฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ช่วงตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้เนี่ย
เป็นสรรเขาเป็นช่วงรับลมพอดีเลย
ลมมาปะทะปุ๊บเป็นฝนตกหน้าเขา
ช่วงนี้ระมัดระวังฝนกันหน่อยนะคะแล้วก็จะตกยาวบ่ายจนถึงค่ำเลย
สภาพอากาศก่อนฝนตกอาจจะร้อนหน่อย
แต่พอฝนตกสู้ลงมาแล้วเย็นสบายมากขึ้นค่ะ
แต่ว่าพื้นที่ภาคเหนือก็อาจจะร้อนหน่อยนะเพราะว่าฝนน้อยค่ะช่วงนี้